เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายน่าค้นหา
ออกไปดูให้ รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน ตัวใหญ่ มาก
โอ้โห ไทยแลนด์
วันนี้ผมอยู่ที่ชุมชนอ่าวสลัดนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมจะมาเที่ยวเกาะกูดเนี่ยนั่งเรือออกจากแหลมศอกมา ก็จะต้องมาลงที่ชุมชนนี้เป็นชุมชนแรก
และชุมชนอ่าวสลัดนะครับก็เป็นคนกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งรกลากถิ่นฐานกันอยู่ที่เกาะกูดนี่แหละครับ
อันนี้ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับเขาก็กำลังจัดอวน
คือที่ชุมชนอ่าวสลัดเนี่ยอาชีพหลักเขาก็ทำการประมงกันนั่นเองนะครับ
เจอแล้วครับคุณผู้ชมนี่ต้องเป็นหัวหน้าชุมชนอ่าวสลัดแน่นอน

ลุงไก่นี่คือเป็นคนในชุมชนนี้เลย
คนในชุมชนนี้เกิดที่นี่ครับ
ตอนแรกผมได้ยินชื่อเนี่ยแอบสงสัยว่าคำว่าชุมชนอ่าวสลัด คือมีที่มาที่ไปของชื่อนี้ยังไง

เป็นสถานที่หลบมรสุมของเหล่าโจรที่ปนสะดม
เหล่าขานกันมาเจ็ดแปดสิบปีก่อนติดมรสุมบ้างอะไรบ้าง
คือลมแรงก็ต้องเข้าหลบมรสุมก่อน
มาหลบที่นี่กันเยอะเขาก็เลยถูกเรียกว่าอ่าว

ทราบที่มาที่ไปของชื่อชุมชนอ่าวสลัดกันแล้ว
ก็ไปดูวิถีชีวิตชาวประมงของที่นี่กันครับ
กับการเย็บอวนซ่อมแซมอวน
ที่เรียกว่าเป็นเครื่องมือหลักในการจับปูและสัตว์น้ำของคนที่นี่กันเลย
นี่เขาทำอะไรกันอยู่ครับลุงไก่
ไหมเนี่ยชาวบ้านเขากำลัง ถักอวนปูกันอยู่
มันเป็นอวนดักปูเปลี่ยนเนื้ออวนใหม่
รูที่อวนมันกว้างขนาดนี้ปูเขาไม่แบบเดินลอดออกมาครับ

ถ้าเล็กกว่าสี่นิ้วปูเขาจะหลอดไป

ลองดู อันนี้วางฮึบ ครับ แล้วก็เอาหางสอด หาง ใช่ใช่ใช่ครับสอดไปเลยครับ แล้วก็ หัวมือ นั่น นั่น นี่ ตึงตึงนิดนึง มัดปุ่มเสร็จแล้วเรา
ก็ดึง แล้วก็ดึงเลยครับปึ๊ด ปึ๊ด ขอบคุณมากครับพี่ ครับ
เมื่อที่นี่เริ่มปรับตัวจากหมู่บ้านประมงเป็นชุมชนท่องเที่ยว ชาวบ้านจึงเริ่มเปิดบ้านเป็นโฮมสเตย์เล็กๆ ไว้ต้อนรับ
องเที่ยวครับ คือที่บนเกาะกูดเนี่ยเขามีโฮมสเตย์กันเยอะไหมครับ เยอะพอสมควรสำหรับในหมู่บ้านอ่าวสลัด
ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่หลังสามารถรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณหนึ่งร้อยคน คือตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแล้วแบบต้องการเสพต้องการเข้าถึงวิถีชุมชน แล้วก็ไม่ใช้งบประมาณบานปลายจนเกินไป มาถึง
บ้านประมงทั้งทีจะไม่มีเมนูเด็ดจากท้องทะเลได้ยังไง
ลุงไก่เลยให้พ่อครัวมือหนึ่งคือลุงแดง
หนึ่งในสมาชิกวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวอ่าวสลัด
ลงมือทำอาหารต้อนรับที่มีชื่อว่ายำโจรสลัดครับ
ถุดิบหลักก็คือหอยโข่งทะเลกับหอยเต้าปูน
ที่ติดอวนปูมานั่นเอง
แล้วก็ใส่ใบมะกอกอันนี้ คั่วครับ

และนี่ก็คือหน้าตาของเมนูยำโจรสลัดครับผม
ขออนุญาตชิมให้คุณผู้ชมดูกันเลยดีกว่า
ตอนแรกที่ได้ชิมน้ำยำเนี่ยนะครับกลิ่นกะปิเขาก็จะชัดมาก
แต่พอใส่ใบมะกอกใส่มะพร้าว
ลงไปเนี่ยก็จะกลายเป็นกลิ่นของมะพร้าวคั่วแทน
แล้วก็เนื้อเนี่ยค่อนข้างจะหนุบเหมือนกินปลาหมึก
เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งถ้า
ใครได้มาที่อ่าวสลัดหรือว่าชุมชนอ่าวสลัดเนี่ย
สัมผัสรสชาติของท้องทะเลแล้วก็ได้เวลาออกเรือสู่ทะเลของจริงกันแล้วครับ
เพื่อไปทำกิจกรรมอนุรักษ์ที่เป็นจุดขายของการท่องเที่ยวที่นี่
นั่นก็คือการปลูกปากการังครับ
ซึ่งชาวบ้านที่นี่ได้รับการอบรมจากกรมทรัพยากรทางทะเลกันเลยทีเดียว
ตอนนี้คือลุงไก่จะพาผมไปไหนครับ
ลุงไก่จะพาเรา ลงไปชมปะการังและก็ร่วมปลูกปะการังเขาฟางกับเราด้วย
แล้วออกมานี่คือเราปลูกปากการังอย่างเดียวมีอะไรอีกไหม?
เรายังมีจะพาเราจะไปตกปลาหมึกกลางวัน
ตกปลาหมึกคือ คือในชีวิตเนี่ยผมเคยไปไดหมึกนั่งเรือออกไปแต่ว่ามันเป็นตอนกลางคืน
ครับ แต่อันนี้ออกมาตอนกลางวันเพื่อไปตกหมึกเนี่ยนะ
เพื่อไปตกหมึก เราจะมีเดี๋ยวเราจะมี ไปไหนไปไหน

อันนี้ตกปลาปลาไม่ได้นี่มันไม่มีเงี้ยงเห็นไหม

เอาไว้สำหรับตกปลาหมึกโดยตรง แค่นี้เลยให้แบบนี้เลย แค่นี้เลยเหรอฮะ
แล้วเดี๋ยวยังไงคือเราก็เหวี่ยงลงไป อะเพียงแต่เรา ฟิ ว เฮ้ยไปแล้ว อ๋อ
แล้วก็ปล่อยให้เรือเขาลากไป ก็ ปักเอาไว้ข้างเรือก็
เดี๋ยวปลาหมึกก็จะมาจับเองแล้วเนี่ย พอได้ปุ๊บเดี๋ยวเอามา
เตาปิ้งย่างแล้วก็มี โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ปลาหมึกหรือเปล่า

และนี่คืออุปกรณ์ที่จะไปปลูกปะการังเนี่ยมีอะไรบ้าง
ขั้นตอนทำยังไงบ้างครับ จะมีแท่งซีเมนต์ที่เรานำท่อ
พี วี ซี มาสวมไว้ให้แข็งแรงเจาะรูไว้ด้วย เพื่อให้เขาใส่น็อตสกรู
จับกับตัวปะการังได้ให้เขาแน่น และนี่ก็คือปะการังที่เราจะเอาลง
กำลังที่เราจะเอาลงไปปลูกนะฮะเราจะแงะแงะออกมาแงะออกมาเป็นชิ้นเล็กๆเอง
เฮ้ย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้เยอะ อันนี้ของกรมทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
สอนเรา มาสอนเราเลยครับ มาบอกเลยมาสอน คุณผู้ชมครับจริง ๆ แล้ว
ปะการังเนี่ย ตัวที่เป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาจะอยู่ด้านในนะครับ
ที่เราเห็นเป็นแบบโครงแข็งๆด้านนอกเนี่ย เป็นเหมือนบ้านของเขาที่เขาสร้างมาเพื่อ
ห่อหุ้มแล้วก็ปกคลุมตัวเองเอาไว้ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะเอาเขาลงไปใต้ทะเลเนี่ย
เราก็ต้องยึดเขาให้แน่นไม่ให้เขาโยกเยกไปไหนได้
และเดี๋ยวเขาก็จะสร้างบ้านของเขาสร้างเปลือกของเขาให้แบบใหญ่ขึ้นมาเอง
โอ้บริเวณนี้นี่คือน้ำใสมากเลยครับคุณผู้ชมมอง แหล่งปะการังนะครับ แหล่งดู
ไปนี่คือเห็นแนวปะการังเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูจากตาคร่าวๆน่าจะประมาณ สามสี่ เมตรไม่เกิน
ก็บริเวณนี้เป็นจุดที่เขาสามารถมาปลูกปะการังกันได้นะครับ

เผลอแป๊บเดียว ลุงไก่กระโดดลงน้ำไปเรียบร้อย พร้อมกับแท่นปูนที่จะเป็นบ้านใหม่ของปะการัง
ก็ได้เวลานำปะการังกลับคืนสู่ท้องทะเลแล้วครับ

การังเหล่านี้จะเติบโตเป็นแนวปะการังที่สวยงาม
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มาเที่ยวทะเล
มาดำน้องดำน้ำหรือ snorkeling ดูเนี่ย
ก็ช่วยกันรักษาด้วยนะจ๊ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่ห้ามพลาดของอ่าวสลัด
ก็คือการตกหมึกครับ
ที่อื่นเขาต้องออกเรือไปตกหมึกกลางคืน
แต่ที่นี่ตกหมึกกลางวันกันได้เลย

โอ้ยโอ้ย ตัวเขาใหญ่มาก

ขอม หอม แล้วเอา หมึกหอม หอม
ไว้กินยังไงครับย่าง ไอ้ปลาหมึกตัวนี้เราสา
ตอนนี้เนี่ยเราให้ลุงไก่มาทำหมึกซาชิมิให้กินกันดีกว่า

นาที ครับ ไม่เกินหนึ่งนาทีก็ไปแล้ว
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ขึ้นมาขออนุญาตนะครับผม
รสชาติเป็นอย่างไร ไล่ลูกไก่ฟังหน่อยดิ
อันนี้สุด เหมือนกินเหมือนกินปลาหมึกเลยอะ

คือรสชาติก็จะ ได้ความ สด ความหวาน
ยิ่งบริเวณส่วนหนวดเนี่ยเขาก็จะดูดลิ้นอยู่เลยอะ

มาเที่ยวทะเลที่อ่าวสลัดครั้งนี้ของผมเนี่ย
ผมได้มาสัมผัสถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่ๆชาวบ้านอ่าวสลัด
แล้วก็ได้ล่องเรือออกมากลางทะเล
มาดูแนวปาการังที่พี่ๆชาวบ้านเนี่ย
เขาก็มาช่วยปลูกกันให้เขาเจริญเติบโตนะครับ
แถมยังได้ออกมาตกหมึกกันตอนกลางวัน
แล้วก็เอาขึ้นมาแร่ทานกันสดบนเรืออีกนะครับ
ถือว่าครั้งนี้เป็นการเที่ยวทะเลที่คุ้มค่ามาก

ร่วมสนุกกันง่ายได้ของรางวัลฟรี

หึกที่อักและลุงไก่ตกได้เป็นพันธุ์อะไร

แล้วตอบคำถามแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์
พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์
และอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ
ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจ
ก็รับเสื้อยืดไปใส่เลยสองตัว
พร้อมกระเป๋าผ้ารักโลกหนึ่งใบ

ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศ